ร้านแรกที่เราจะไปเนี่ยนะฟังว่าเป็นร้านที่สาวๆทุกคนต้องชื่นชอบมากๆ
ที่นี้สวยมากสวยค่ะมันสวยมาก
เซอร์ไพรส์เอาใจให้เฟย์และฟางเลือกเครื่องดื่มให้กันละกัน
ดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะรู้ใจกันแค่ไหน
เฟย์ขอเดานะคะว่าพี่ฟางจะต้องตอบผิดแน่ๆ
คือมันคุ้มอ้วนอะถ้าคิดว่าจะอ้วนก็คือต้องมากินที่เนี่ยมันดีมากจริงๆทุกคน

เซอร์ไพรส์
ความพิเศษวันนี้เนี่ยจะต้องจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าเรามากันถึง สอง คนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่วันสยาม
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟางชอบที่สุดของปี
นอกจากอากาศจะดีแล้วก็ยังมีการ ตกแต่งน่ารักน่ารักสวยงามให้ตื่นตาตื่นใจ อืม
ซึ่งเขาอยากจะมอบของขวัญให้กับทุกคนเพื่อต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ
นอกจากเรื่องของการตกแต่งที่สวยงามแล้วเนี่ย
ในช่วงของเทศกาลเฉลิมฉลองแบบนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็จัดเต็มแล้วก็จัดหนักกับกิจกรรมหลากหลายมากมาย
แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะ
พูดถึงเทศกาลเฉลิมฉลองถ้าถามเฟย์เนี่ย
เฟย์ต้องนึกถึงเรื่องของกิน แล้วก็เรื่องการแลกเปลี่ยนของขวัญแน่นอน
เพราะว่าเป็นที่ที่รวบรวมร้านอาหารชื่อดังไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ

อย่างร้านแรกที่เราจะไปเนี่ยนะฟองว่าเป็นร้านที่สาวๆทุกคนต้องชื่นชอบมากๆ
คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาของขวัญให้ตัวเอง
หรือว่าหาของขวัญให้แฟนซื้อให้ตัวเอง

หรือว่าจะเป็นพี่สาวที่น่ารัก ให้ของขวัญน้องสาวที่น่ารักมากๆ

อะไรนะสัญญาณไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ยิน

ได้เห็นความวิบวับ ในร้าน แบบชัดเจน คัดกรอง เรียบร้อย
ที่นี่ก็จะรวบรวมแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า แบรนด์เลยด้วย
เข้ามาก็จะเห็นความแบบวิบวับทั่วร้าน เลยจริง
นอกจากที่นี่เขาจะมีการรวบรวมแบรนด์ไว้มากมายหลากหลายเลยนะคะ
ต้องบอกว่าความเชี่ยวชาญในการคัดสรรที่นี่เนี่ยมีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีด้วย
หาซื้อได้ที่นี่เท่านั้นด้วย
ว้าว ชิ้นไหนดีคะวันนี้
เดินดูรอบก่อนดีกว่าเพราะว่าร้านอุ้ยนี่สวยมาก

แล้วก็พี่ฟางเลือกให้เฟย์มีเวลาภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น
ซึ่งที่จริงต้องบอกเลยว่าฟังดูง่ายมาก
เพราะว่าเรารู้ใจกันแน่นอนอยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ
แต่ว่ามีเวลาแค่หนึ่งนาทีค่ะฟาง

เราไปปฏิบัติภารกิจกันดีกว่าค่ะ อืมอันนี้น่ารักมากเป็นดอกไม้

อย่างอะแต่ถ้าเป็นเฟย์ฟังรู้ว่าเฟย์ชอบอะไร
ชอบแบบกำไลเพราะว่าเฟย์ใส่กำไลบ่อย ตรงนี้ไม่

แนะนำได้เลยค่ะ เด็ก

เลือกอันนี้แต่ว่าอีกสองอันฟังใส่
เป่
ว่าสิ่งที่ฟังเลือกอะคือที่สุดแล้ว

ไม่รู้อยู่แล้วว่าชอบ เธอไม่ต้อง acting เพราะว่าสิ่งนี้มันดีมากตรอน นี้่ต้องแอคว่าถูกใจหรือเปล่า โอ ย
ฟังรู้ว่าเฟย์ชอบใส่กำไลแล้วก็มีแต่สีทอง เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาให้นะคะ
ความใส่ง่ายก็คือดูมันยืดหยุ่นได้อะแล้วมันก็ใส่เข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย
ความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเข้ากับเฟย์มาก สวยงาม จริงค่ะสวัสดีค่ะรอบที่สอง
ถึงตาน้องหรือยังคะ รับรองเลยว่าเฟยจะต้องได้ตำแหน่งน้องสาวที่รู้ใจที่สุด ถึงค่ะ
ถ้าเห็นดีไซน์ความโค้งตรงนี้ก็คือจะแทนด้วยแบบสายน้ำ แล้วก็เพชรที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนประกายน้ำ

อะ
ละค่ะ ตอนนี้เฟย์ก็พาพี่ฟังมาเบรกกันสักนิดนึงละกัน
ที่เขาบอกว่ามีเมนูจากเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดในโลกด้วยค่ะ
จะบอกว่าร้านนี้ที่ญี่ปุ่นดังมากเลย นะคะ แล้วตอนนี้เขามาเปิดเป็นแบบ kiosk แห่งแรกในประเทศไทยเลย ดัง จริงๆ
คอกาแฟตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
นี่ก็คอกาแฟเหมือนกัน แล้วก็คอแห้งด้วยค่ะ

เซอร์ไพรส์เอาใจให้เฟย์และฟาง

ดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะรู้ใจกันแค่ไหน โอเค

แล้วมาดูว่ารู้ใจกันจริงหรือเปล่า

ฟังว่าฟังจะเอาเป็น

กินที่แบบญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่า

คือพี่ฟางที่จริงเขาจะเป็นคนชอบทานอะไรที่เป็นรสผลไม้

ตะดองเฮ้ย ไหน

ไม่น่าเชื่อแม่ทายถูก ได้ไง ถูกปะ ไหนดูที่ไหนดูที่ ไหน

เฮ้ย ถูก อันนี้ลาเต้เหรอ?
เป็น Spanish latte เป็น Spanish ใช่เหรอ
เราเปลี่ยนให้เป็น soy milk ด้วย เฮ้ย อันนี้คือแปลกใ
มากว่าทายถูกคือเฟย์อะมั่นใจมากพี่ฟางต้องสั่งอเมริกาโน่
แต่ว่าด้วยความที่อยากอยากกินเหมือนกัน
ก็เลยแบบมันก้ำกึ่งก็เลยเลือกอันนี้ละกัน
แปลกใจกว่าว่าเฟซสั่งถูกด้วยอะ
เฟย์กินไม่ค่อยได้เจือนคอ
เฟียต้องคิดชื่ออะไรที่แบบมันดูมีแบบความแปลกหน่อย
อะงั้นลองลองชิมดูก่อนนะ คะ ได้

สำหรับใครที่อยากจะมาลองชิมรสชาติกาแฟดีๆนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟนะ

ให้ทุกคนได้สั่งได้เหมือนกันนะคะ
อะเฟยพาพี่ฟาร์มไปกินกาแฟแล้ว

ก็นี่ไงเราช้อปปิ้งไปแล้วดื่มกาแฟไปแล้ว

ร้านอาหารกำลังจะพาไปเลย

เป็นร้านอาหารที่ชื่อดังมากๆ

อันนี้คือเข้ามาในตัวร้านนะคะ
รู้สึกบรรยากาศเหมือนอยู่ที่อิตาลีจริงๆเลย
และที่สำคัญคือถ้านั่งตรงนี้เนี่ย
เราสามารถเห็นเชฟปรุงอาหารได้แบบสดๆ ใหม่

แต่ว่าเขาก็ยังคงความแบบ
คอนเซปต์อะรสชาติฝีมือคุณยาย ความอิตาเลียนแบบดั้งเดิมเอาไว้

ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักส่วนประกอบพื้นฐานของอาหารที่นี่ค่ะ

ขยับหน่อยแฟร์ขยับหน่อยน่า
ว่ายังมีภารกิจอยู่ค่ะทุกคน

เป็นอาหารหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นและแป้งพิซซ่า
ของเฟย์เรียกว่าเป็นเป็นส่วนประกอบที่ลงตัวมาก

พร้อมชิมแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง
เป็นการชิมที่คำใหญ่ใช่ไหม
นะคะ

พี่ฟังบอกว่าอร่อยมากลงตัวมาก

อยากกินคน เดียวอยากกินคนเดียวทั้งจานเลย เก่ง

เพชรจะเริ่มที่นี้เลย

เป็นไงคะ สดชื่น เฮ้ย อืม อืมมันเป็นส่วนผสมที่เข้ากันได้อย่างดีจริงๆนะคะ
ไม่เชื่อหรอก ตัดได้นะหรือยัง อืม ถือว่าเป็นเมนูที่เรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆ
อันนี้นะคะเป็น pork chop
เขา grill มาได้อย่างพอดีมาก ข้างนอกกัดไปแล้วคือกรอบนอก แล้วก็ข้างในคือนุ่ม อันนี้คือเรื่องจริง
แล้วข้างนอกคือแบบมันมีรสชาติของความแบบเกรียมๆนิดนึงอะ

ใช่ไหมคือคือในในตอนแรกเราคิดว่ารสชาติมันก็จะ เป็นมันฝรั่งทั่วๆไป บ้าบอ
มันมีความ ละมุน ที่เหนือขั้นกว่า mashed potato ปกติแต่มัน ไม่ใช่อะ

อร่อยมากอะเฟ

คือมันคุ้มอ้วนนะถ้าคิดว่าจะอ้วนก็คือต้องมากิน
ที่เนี่ยมันดีมากจริงๆทุกคน
แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีขนมหวานด้วยนะคะ
หน้าตาดีจังเลย
ตรงกลางเขามีไส้ด้วยนะคะ

เป็นยังไงคะ จานไหนเป็นจานโปรดของพี่ฟาง
ความตื่นเต้นมาก ๆ ที่ไม่คิดว่า
มันบดชัวร์ จานนี้

ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารนะคะ เป็นมื้อสุดพิเศษในช่วงเทศกาลแบบนี้
วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลย
เพราะว่าเราได้ทั้งช้อปปิ้ง ได้กินอาหาร แล้วก็ได้ดื่มเครื่องดื่มดีๆด้วย

จริงค่ะ ใครที่อยากมา happy แล้วก็มาเซอร์ไพรส์แบบพวกเราสองคนนะคะ
เพราะว่าที่นี่นอกจากจะมีร้านดีๆ แบบที่พวกเราพาทุกคนไปในวันนี้แล้วเนี่ย
ให้ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วยค่ะ
ก็จัดกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะมากมาย
เรียกว่าจัดเต็มแบบยิ่งใหญ่สุดๆนะคะ
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบห้า ปี แล้วก็เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเฟย์
แล้วก็เจอ กันใหม่นะคะกับสาวชีวอนบ๊ายบายค่ะ ไปค่ะ